มาดูเหตุการณ์นี้ก่อนอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมคณะรถทัวร์นำคณะพระสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมกันนะฮะ
แต่ว่าเบรกแตกพุ่งตกข้างทางไปพระสงฆ์บนรถเนี่ยเกือบห้าสิบรูป
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เจ้าคณะอำเภอรูปหนึ่งท่านมรณภาพจากเหตุการณ์นี้ครับ
นะก็เป็นเหตุการณ์เศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะฮะเมื่อวานตอนเช้าคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับในพื้นที่เขาน้ำอ้อมทางหลวงหมายเลขสองสองห้าในพื้นที่นครสวรรค์เพชรบูรณ์ครับ
ในจุดเกิดเหตุก็ไปเจอรถทัวร์ทะเบียนสามศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
ทะเบียนจังหวัดอุบลราชธานีครับพลิกคว่ำตะแคงอยู่แบบนี้
กับพื้นถนนแล้วก็มีพระสงฆ์มีเนรหลายรูปเลยครับ
นั่งอยู่คนที่ปลอดภัยก็นั่งอยู่
ในอาการตื่นตกใจรอคอยให้กู้ภัยมาช่วยเหลือครับ

ในรถเนี่ยไปเจอร่างของพระมหาเจริญอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพามรามอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้ว
มรณภาพติดอยู่ในซากรถนะครับคุณผู้ชม
จากนี้ยังมีพระสงฆ์อีกสิบเจ็ดรูป
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สาหัสไปสามรูป
ส่วนคนขับรถทัวร์คือนายสมบัติวันตาอายุห้าสิบสามปี
ไม่ได้อยู่ช่วยนะอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปครับ

ทีนี้จากการสอบสวนรถคันนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นรถทัวร์นำคณะพระสงฆ์ที่มาจากยะโสธร
มาร่วมปฏิบัติธรรมกันที่วัดผาซ่อนแก้ว
นะอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะฮะ
มารวมกันมีพระมีเนรรวมแล้วสี่สิบแปดรูป

พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง

พยายามไปแซงรถบรรทุกอ้อยในทางโค้ง
แล้วสุดท้ายรถเหมือนเบรกไม่อยู่มีปัญหา

ประคองรอดมาได้สองโค้งแต่สุดท้าย
โค้งสุดท้ายมันไม่รอดเพราะความเร็วมันเริ่มเยอะแล้ว
โค้งแรกรอดโค้งที่สามไม่รอด

แล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้ส่งผลให้มีพระหนึ่งรูป

คนขับรถทัวร์หลบหนีไป
แต่แต่แต่เมื่อวานตอนบ่าย
นายจ้างของคนขับรถทัวร์ก็เลยพาคนขับรถทัวร์

เมืองต้นโดนไปสองข้อหาสิครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เพราะพระสงฆ์มรณภาพหนึ่งรูป
แล้วเหตุการณ์หนึ่งคือชนแล้วหนี
แล้วก็ไม่อยู่แสดงตัวต่อเจ้าพนักงาน
อีกหนึ่งข้อหาคุณผู้ชมโดนไปสองข้อหานะครับแบบนี้
ส่วนคณะสงฆ์นะฮะทั้งพระทั้งเนรที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วพอถึงต้นสังกัดคือที่วัด
เมื่อคืนที่ผ่านมาทางวัดเองก็พบว่ามีญาติโยม
ไปรอรับกันเยอะเลยหมายถึงว่าคนในครอบครัว
ก็มีญาติโยมไปไปรออยู่จำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีญาติโยมได้มีการทำพิธี
ผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้กับพระเนรด้วย
รวมทั้งยังทำพิธีสะดอกเคราะห์นะฮะ
ย่างสมุนไพรก็มีการนำแคร่ไม้มาตั้งเรียงกัน
แล้วก็นำสมุนไพรอาทิใบหนาดใบเป้าใบมะกรูดใบพะพรึง
ไคร้หอมไปวางอยู่บนแคร่
อันนี้เป็นวิธีการตามความเชื่อของชาวยะโสธรเขาเนอะ
แล้วก็ใช้เสือปูทับสมุนไพรเอาไว้
โดยที่ใต้แคร่จะมีการก่อไฟอ่อนให้มันอุ่น
แล้วก็ให้พระสงฆ์กับเนรที่ประสบเหตุและรอดมา
ไปนอนเอาไว้เหมือนเป็นการประคบรถบวมให้
เป็นการลดการอักเสบจากภายในขึ้นมาใช้สมุนไพรอะไรอย่างนี้

เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ริ่มเลือดในร่างกายเนี่ย

จะได้ไม่มีการบาดเจ็บเรื้อรัง
อันนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นวิธีการของชาวบ้านเขา
เหตุการณ์นี้มีพระบาดเจ็บไป
แล้วก็สาหัสด้วยรวมทั้งมีพระมรณภาพหนึ่งรูป
รองเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้ว

เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวบ้านมากนะคะ
แล้วบอกว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะคะ